วิด สิบเก้า ฉะนั้นขออนุญาตใช้หนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวไม้เป้งๆแบบนี้เลย ครับ
แฉมุดช่องหนีกักตัวแรงงานพม่าแอบเพ่นกลางดึก
ผู้นำชุมชนยันมีลักลอบ ผู้ว่าราชการจังหวัดโต้ตรวจแล้วไม่พบ
ผบตรสั่งติดกล้องเพิ่ม นี่เป็นภาพรวมของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในไข่แดง
ในไข่แดงก็คือจุดศูนย์กลางอยู่ที่ตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ครับมีผู้ป่วยเพิ่มสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดราย
ติดเชื้อในประเทศ สิบหก รายครับติดเชื้อในแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน
รายแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศเข้ากักกันแล้วสิบสี่ราย
รวมผู้ป่วยสะสม ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหก รายครับไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
โดยผู้ติดเชื้อภายในประเทศ สิบหก รายมีประวัตินะฮะเชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครครับ
ทั้งสิ้นเลยนะทั้งสิ้นเลยแบ่งเป็นจังหวัดไหนบ้างมาเริ่มกระจายฮะ
แต่ว่าถ้าจำนวนแบบนี้ ยังโอเคอยู่ สระบุรีสามฉะเชิงเทราหนึ่งปทุมธานีสอง
เพชรชบุรีหนึ่งสมุทรปราการสองอุตรดิตถ์หนึ่งกรุงเทพมหานครห้าและนครปฐมหนึ่ง
ส่วนแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน สามร้อยเก้าสิบเจ็ด รายนะครับที่ตรวจพบมากกว่าร้อยละ
พวกเขาไม่มีอาการครับนะฮะอย่างที่นำเรียนไปตั้งแต่วันแรกที่เรา ตรวจเจอกัน
คือพวกเขานี่ทำงานร่างกายแข็งแรงฉะนั้นคืออาการมันไม่ค่อยออก
คุณหมอทวีสินโคศกสบคนะครับระบุว่าจากการพบผู้ติดเชื้อในจังหวัดอุตรดิตถ์
ไปอุตรดิตถ์ด้วยนะฮะ เป็นลูกค้าประจำของตลาดกลางกุ้ง โอ้โห
โอ้โหคือไปทั่วประเทศครับตลาดกลางกุ้งเนี่ยนะครับ
ทำให้คณะทำงานสอบสวนโรคต้องมาประเมินว่า
ตอนนี้มันกระจายตัวไปไหนบ้างสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องกับตลาดแห่งนี้
ไปไกลแค่ไหนแล้ว ซึ่งพบว่ามีจังหวัดที่เชื่อมโยงกับตลาดกลางกุ้งนี้
จังหวัด เหนือสุดไปไกลที่สุดขณะนี้ที่เชียงใหม่
ใต้สุดที่ลงไปนะฮะว่าใต้ติดทะเลใต้ติดทะเล
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมรสุมเรืออาจจะไม่ออกนะครับ
ก็ต้องมาเอากุ้งที่สมุทรสาครไปขาย
ใต้สุดตอนนี้ไปอยู่ระบาดที่สงขลาครับ
ที่เปิดเผยก็เพราะว่าจะได้เตรียมความพร้อม
ในการที่จะไปตรวจคัดกรองประชาชนนะฮะ
สำหรับยอดผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เมื่อวานนี้นะครับ พบผู้ป่วยเพิ่ม สองร้อยสี่สิบสอง ราย
จากเดิมที่มียอดอยู่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด รายทำให้ยอดรวมเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกสิบสาม รายนะครับ
ขณะที่การตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกในกลุ่มเสี่ยง
ดำเนินการไปแล้ว หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ราย เป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ทราบผลแล้ว สามพันแปดร้อยแปด ราย สัดส่วนผู้ติดเชื้ออยู่ที่ร้อยละ
ซึ่งถ้าแบบนี้ต้องบอกว่าถือว่า เบาใจ
เพราะทุกวันทุกวันมัน สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาสองวันแล้วนะครับ
ก็ตะลุยตรวจกันไปรู้แล้วแก้ดีกว่าไม่รู้อะไรเลยครับ

นี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นระลอกใหม่หรือว่าระลอกสองก็แล้วแต่
แต่ก็คือการระบาดของโรคโควิดสิบเก้าซึ่งหลายคนกังวลนะคะ
จุดที่เป็นไข่แดงแล้วจุดที่เริ่มต้นก็คือที่จังหวัดสมุทรสาคร
คุณหมอทวีสินบอกว่าเขาก็แบ่งเป็นสีนะคะสีแดงก็คือพื้นที่ที่น่ากังวลน่ะก็
ยังนะคะไปดูจังหวัดแรกหน่อย นนทบุรีตอนนี้ไปพบผู้ติดเชื้อสี่รายซึ่งเชื่อมโยง
จากสมุทรสาครนะคะเป็นชายไทยอายุหกสิบสามปีเป็นอดีตผู้ช่วยพบตร.
มีการสัมผัสชาวเมียนมาที่มีอาการไอมาทำงานต่อเติมบ้านให้
ช่วงวันที่สามถึงสิบเอ็ดธันวาคมจนวันที่สิบสองเนี่ยมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายอ่อนเพลีย
เข้าตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่โรงพยาบาลบางบัวทอง
และทราบผลเป็นบวกในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ส่วนภรรยาที่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ย
ตรวจแล้วไม่ติดเชื้อนะคะครับรายที่สองที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
เป็นชายไทยอายุสามสิบเอ็ดปีเดินทางจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ
มาลงสถานีรถไฟบางซื่อแล้วพักอยู่แถวบางใหญ่
เมื่อวันที่สิบสองธันวาคมมีเดินทางไปคุยงานกับลูกค้า
แล้วก็กินข้าวเที่ยวสถานบันเทิง
ก่อนที่จะมีอาการอ่อนเพลียเจ็บคอไปตรวจที่โรงพยาบาลรัฐนาธิเบศ
ธันวาคมผลออกมาว่าติดโรคโควิด สิบเก้า ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมค่ะ
ส่วนรายที่สามนะคะเป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบห้า ปีอาศัยอยู่แถววัดสลักใต้ตำบลบางศรีเมืองนะคะ
รายที่สามทำงานอยู่ในบริษัทอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
ไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
ทราบผลยี่สิบสองคือติดโควิดสิบเก้าค่ะอืม
รายที่สี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นชายชาวเมียนมานะคะอายุสามสิบห้าปี
แล้วก็ไปร่วมงานแต่งงานชาวเมียนมาที่อำเภอบางเลนนครปฐมด้วย
ในวันที่สิบสามธันวาคมเริ่มมีน้ำมูกในวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
เจ้าของปั๊มให้ไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในวันที่ยี่สิบสองธันวาคมค่ะอันนี้เป็นภาพรวมของจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ไปดูอีกหลายจังหวัดหน่อยก่อนอันนี้เป็นศูนย์
สุดท้ายป้อมแตกถูกตีไข่แตกไป
หนึ่งในนั้นก็ขอนแก่นครับเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าขอนแก่น
คุณสมศักดิ์จังตระกุลนะฮะแถลงข่าวยืนยันพบผู้ติดโควิดสิบเก้า
รายแรกของจังหวัดไปแล้วเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสี่ปี
ทำงานในโรงงานผลิตอาหารสัตว์ของสมุทรสาคร
แล้วแน่นอนครับมาจากสมุทรสาครก็มีประวัติไปสัมผัส
กับแรงงานเมียนมาที่มหาชัย นะฮะป่วยครับทีนี้พอป่วยปุ๊บ ค่ะ
ลางานกลับบ้านไปสิบแปดธันวาคมนะไปพักกับญาติที่หอพัก
ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้กลับแต่ไปพักกับญาติก่อนที่ซอยรามคำแหงยี่สิบเก้า
ครับอ้าวใครอยู่รามยี่สิบเก้าตรวจสอบอาการนะฮะ
เพราะณวันนั้นเริ่มมีเสมหะแล้วมีไข้แล้วแต่ว่าไม่มีน้ำมูกไม่เจ็บคอ
จนยี่สิบเอ็ดธันวาคมเดินทางกลับไปหาญาติที่ขอนแก่น
ญาติรู้แล้วว่ามาจากสมุทรสาครใช่ไหมล่ะ
ติดตามข่าวอยู่ก็เลยไม่เอาไปบ้านนะ
ให้นั่งท้ายกระบะแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลขอนแก่นเลย
ไปตรวจคัดกรองสุดท้ายผลออกมาเป็นโควิด
แล้วคนที่ไปใกล้ชิดสามคนก็เป็นกลุ่มเสี่ยงด้วยเช่นเดียวกัน
นี่แหละครับที่เรา พยายาม ย้ำเตือน ว่าที่ ใคร ที่ รู้ตัวว่า เสี่ยงต้อง แสดงตัวนะครับ ส่วนที่สองของ ด้านการแพทย์และด้าน พยาบาลและสาธารณสุขนั้น นะครับ ที่เรา
ไปที่ปราจีนบุรีครับสามทุ่มที่ผ่านมานี้เองครับคุณผู้ชมครับ
ผลตรวจทางการแพทย์ยืนยันแล้วว่าพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในจังหวัดปราจีนบุรีสองรายครับซึ่งทีมสอบสวนโรคนะครับ
สาธารณสุขจังหวัดลงพื้นที่สอบสวนโรคเพิ่มเติมเพื่อหารายละเอียด
แล้วเดี๋ยวจะทำลำดับเวลาหรือว่าไทม์ไลน์นะครับที่ชัดเจนของผู้ติดเชื้อทั้งสองคน
แล้วก็จะแจ้งอย่างเป็นทางการอีกครั้งว่าเขาไปไหนเจอใครมาบ้างครับ ครับ อืม
ทีนี้ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อย ตอนนี้เนี่ยคือโควิดเนี่ยมันกระจายไปทุกที่แล้วนะคะ
กระจายไปทุกที่แล้วนะคะจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองราย
มีประวัติไปเชื่อมโยงกับตลาดอาหารทะเลที่จังหวัดสมุทรสาคร
รายแรกค่ะนี่นะคะเป็นเพศชายอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่ที่อำเภอคานุวรลักษบุรีค่ะ
มีอาชีพขายอาหารทะเลนะคะช่วงวันที่ สี่ถึงสิบแปด ธันวาคมเดินทางขึ้นล่องซื้ออาหารทะเลที่ตลาดไทยที่สมุทรสาคร
แล้วก็มาขายในจังหวัดกำแพงเพชรตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม พบว่าติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ
ตลาดนี้น่ากังวลเหมือนกันตลาดทะเลไทยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ที่เขาไปซื้อกันเยอะ
คืออย่างนี้ฮะคือตลาดพวกนี้นะครับแรงงานเขาเชื่อมถึงกันทำตลาดนี้ด้วย ทำตลาดนี้ด้วย

ใช่คือถึงแม้ว่าแรงงานก็ไม่ได้เชื่อมถึงกันเนี่ยแต่ก็น่ากังวลนะคะ
เพราะคุณหมอบอกว่าการแพร่เชื้อที่อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนั้นเนี่ย
ทางข้อมูลระบาดวิทยาที่พบว่ามีการติดเชื้อรายแรกเป็นแรงงานเมียนมา
แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงเดียวกับที่มีการพบการระบาดที่ชายแดนคุณจำได้ไหม
น่าจะมาจากเชื้อที่เดียวกันกับตามชายแดน
แต่เข้ามาคนละล็อตไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอผลตรวจรหัสพันธุกรรม
ซึ่งจะออกภายใน สองถึงสาม วันนี้แหละ
แล้วจะรู้ว่าต้นเรื่องเนี่ยมันมาจากตรงไหนกันแน่

เอาล่ะต่อค่ะที่จังหวัดกำแพงเพชรรายที่สองนะคะ
เป็นเพศชายอายุสี่สิบสามปี
อยู่ที่อำเภอคลองขลุงระหว่างวันที่หกถึงสิบเก้าธันวาคม
ทำงานขับรถส่งอาหารทะเลที่ตลาดแม่กลอง
ไปตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาคร
มีนายจ้างชาวเมียนมาสองคนนั่งไปด้วย
เดินทางกลับกำแพงเพชรพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูกชาย
เข้าไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคม
พบว่าติดเชื้อแต่ไม่แสดงอาการ
อันนี้น่ากลัวหลายคนก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นหรือเปล่า
เพราะมันไม่มีอากาศนะครับ
รอบที่ผ่านมานี่อดตายกันไปมากมายหลายคนหอบเสื้อผ้าหอบเสื่อกลับบ้าน เอานี่ เออ

ถึงขั้นว่ารอบก่อนเนี่ยเขาบอกว่าภูเก็ตเนี่ยเคยเป็นอะไรนะเกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์
แต่นี่กลายเป็นเหมือนตกนรกเลยนะ
ภูเก็ตเมื่อวานครับนายนรงวุ่นซิลซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
แถลงด่วนช่วงสามทุ่มเลยครับพบผู้ติดโควิดสิบเก้า
รายแรกของจังหวัดเขาเป็นผู้จัดการโชว์รูมรถอายุสี่สิบปี
คือวันที่สิบธันวาคมเนี่ยนะฮะคุณคนนี้เข้าไปร่วมทริปบิ๊กไบท์กับกลุ่มเพื่อน
ไปที่เกาะลันตากันก็จะไปเจอกันทีนี้มันก็มีการสังสรรค์ตอนตอนงานเลี้ยง
มารู้ทีหลังว่ามาจากสมุทรสาคร โอ้
แล้วตอนที่กอดกันเนี่ยไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย

ไปตรวจที่โรงพยาบาลวาชิระภูเก็ต

เพราะว่าเขาเป็นผู้ปกครองของ

เพราะเกรงว่าลูกของเขาเป็นหรือเปล่า

ตอนนี้ก็เลยต้องสั่งตรวจสอบอาการนักเรียน
ในโรงเรียนแห่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

ว่าจะสังกัดไหนก็ตามนะฮะ
เริ่มทยอยปิดเป็นจำนวนมากแล้ว
เพื่อป้องกันนะครับการแพร่ระบาด

มาจากไหนไปเจอใครบ้าง

ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแถลงว่า
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในพื้นที่หกรายครับ

ปิดอบตดอนมโนรา
อำเภอบางคนทีเป็นเวลาสิบสี่วัน

การแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตราย
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า

ที่ไหนบ้างสถานบริการ
สถานที่เล่นพนันชนไก่

สถานกวดวิชาสวนสนุก

สถานบริการออกกำลังกาย

ค่ายมวยนะฮะสระว่ายน้ำ

ตั้งแต่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
จนถึงสี่มกราคม

ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้

ทั้งในไลน์ของไทยรัฐ

เห็นไหมครับถ้ามีการเดินทางปั๊บ

กอดอำลานะครับ

แต่ว่าเขาคงไม่คิดหรอกว่ามันจะติด

คือเราไม่รู้เลยว่าใครมาจากพื้นที่เสี่ยงบ้าง ใช่

ผมมาจากสมุทรสาครมันไม่มีใครมาบอกเรา คือถ้าเกิดว่าคุณเดินทางเชื้อก็จะเดินทางเป็นเพื่อนคุณไง ใช่ไหม ก็ลองคิดเห็นกันดูครับแสดงความคิดเห็นมา

รัฐบาลที่เขากำลังพิจารณามาตรการกันอยู่ครับ